ช่วงนี้เราจะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นของอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่
ตามไป ตามไปเอาภรรยากับลูกที่หอบกันหนีกันไปอยู่ที่กระบี่เนี่ยต้องการจะเอาตัวกลับคืนมา
สุดท้ายเนี่ยนะขับรถหลบหนีไปขับรถนิสันจุ๊กสีขาว
แต่ตำรวจไปเข้าใจผิดตอนแรกไปจับกลุ่มรถผู้บริสุทธิ์นะฮะ
เป็นนิสันอามิล่าก่อนนะฮะแล้วก็เหตุการณ์มันก็บานปลาย
มีการยิงสกัดกันจนรถตำรวจพลุนมีคนบาดเจ็บ
ล่าสุดนะฮะลูกชายนักการเมืองรายนี้ปล่อยตัวลูกกับภรรยาเอาไว้
แล้วตัวเองก็ขับรถหลบหนีไปไปซ่อนตัวอยู่ในป่ายาง
ครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่สี่อันนี้ภาพวงจรปิดนะฮะมาแล้วครับนิสันจุ๊กสีขาว
อันนี้คือสี่ธันวาคมนิสันคันนี้ขับเข้าไป
เป็นของนายเมืองศักดิ์เรือนแก้วอายุยี่สิบสามปี
นะครับนะฮะขับเข้าไปในซอยบ้านของภรรยาในตำบลครองพลอำเภอครองท่อมจังหวัดกระบี่
เพื่อไปตามภรรยาให้กลับไปด้วยกันแต่ขากลับออกมาจะเห็นว่าในรถเนี่ย
คุณผู้ชมเห็นไหมว่ากระจกหน้ารถของนิสันคันนี้มีรอยกระสุนหลายรู
ที่ขับตามเข้าไประงับเหตุที่มีการทะเลาะวิวาดกันตามที่มีคนแจ้งไปนะฮะ
จนทำให้ตำรวจทั้งสองนายรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในรถตำรวจด้วยเนี่ยบาดเจ็บ
ตำรวจหนึ่งในนั้นอาการสาหัสแล้วก็หลบหนีไป นะฮะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตรังครับ
ก็เลยมีการประสานตำรวจตรังเพื่อสกัดจับตามรายทางต่อไปด้วย พอมาถึงจังหวัดตรังครับ
ตำรวจสภห้วยยอดได้ตั้งจุดสกัดที่สี่แยกอันดามันแล้วก็พบรถยนต์ต้องสงสัยขับมา
ก็ยิงใส่เลยทั้งปืนสั้นปืนยาวคุณผู้ชมดูภาพไปนะฮะนะครับ
ยิงใส่เลยรถเนี่ยเป็นรอยกระสุนครับหลายรูเลยล้อหลังแตกทั้งสองเส้น
ในรถมีนายสุธิราช มาดแดวาอายุสามสิบแปดปีเป็นคนขับ
มีภรรยาคือนางสาวหนึ่งฤทัยวงประเสริฐอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะเป็นเสมียนแพปลานั่นแหละครับ
นั่งอยู่นะฮะถูกยิงที่ต้นขาซ้ายแล้วคนนั่งหลังก็คือนางสาวสุดารัตน์หมาดแดวา
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นน้องสาวของนายสุธิราชเจ้าหน้าที่นะครับ
นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วก็เข้าตรวจสอบในรถไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายครับคุณผู้ชมครับ
เท่านั้นยังไม่พอจากนั้นตำรวจนำตัวทั้งสองคนมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.ห้วยยอด
ปรากฏว่ายิงผิดคันครับ ยิงผิดคันครับคุณผู้ชมครับ
ขณะที่ญาติพี่น้องของผู้เสียหายเนี่ยต่างรีบเดินทางมาที่สถานีตำรวจ
มายืนยันสิว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนร้ายเนี่ยมันญาติพวกฉันนั่นน่ะสิฮะ

นี่แหละครับสร้างความไม่พอใจให้กับญาติของผู้เสียหายเป็นอย่างมาก
โดยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ขณะที่พลตำรวจตรีสันทัศน์วินสนนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง

โดยมีกำลังพลที่เกี่ยวข้องที่ยิงสกัดหลายนาย
แต่ตำรวจที่ยิงเนี่ยมีอยู่ สองถึงสาม นาย
แล้วมองว่าใครที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ก็ต้องทำเช่นนั้น
เพราะประเมินสถานการณ์ว่าคนร้ายก็มีปืนเช่นกันนะครับ
คือได้รับรายงานนะฮะเขาขอประสานมาเป็นทอดทอดนะครับ
บังเอิญว่ารถมันมีลักษณะใกล้เคียงกันท่านบอกแบบนั้น
รวมถึงพฤติการเนี่ยก็คล้ายว่าจะหลบหนี
แต่ความจริงแล้วจากการสอบถามผู้เสียหายเข้าใจว่าข้างหน้าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุครับ
จึงต้องถอยรถออกเพื่อจะเลี้ยวไปทางอื่น
แต่ก็ไปยิงเขาซะแล้ว
นะฮะส่วนความคืบหน้าเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับตำรวจได้ขออนุมัติศาล
จังหวัดกระบี่นะออกหมายจับนายเมืองศักดิ์ไปแล้วในห้าข้อหานะครับ
คือหนึ่งพยายามฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งการกระทำการ
นะฮะตามหน้าที่หรือว่าเพราะเหตุที่จะกระทำ
หรือได้กระทำตามหน้าที่สองต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน
หรือผู้ซึ่งต้องช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมาย
ในการปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้าย สาม มีอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน
สี่นะพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และห้าครับยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน
ทำให้เสียทรัพย์และมีอายุความ ยี่สิบ ปีนะครับ ครับ อ่าแล้วก็ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
เรืองศักดิ์เนี่ยโทรศัพท์นะครับติดต่อพ่อของตัวเองบอกว่า
จะขับรถมาจอดเพื่อปล่อยตัวภรรยากับลูกในพื้นที่อำเภอชะอวดครับ
ขณะที่พ่อพยายามเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายเข้ามอบตัวซึ่งต่อมานะครับ
ภรรยาและลูกได้รับการปล่อยตัวออกมาครับตำรวจสพชะอวดนะครับ
ไปรับตัวเพื่อสอบปากคำเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจรักษา
เบื้องต้นทั้งสองคนอาการปลอดภัยแล้วก็ยึดรถมาตรวจสอบที่โรงพัก
ขณะที่เรืองศักดิ์ไปไหนอะเรืองศักดิ์ที่เขาคาดกันว่าน่าจะซ่อนตัวอยู่ในขนำในสวนยาง
ในตำบลควนหนองหงษ์อำเภอชะอวดซึ่งเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดพัทธลุง
โดยมีกำลังตำรวจปิดล้อมอยู่ในพื้นที่ ทีมข่าวพูดคุยกับพ่อกับแม่ของภรรยาในเรืองศักดิ์ที่กระบี่ครับ ครับ
หลังจากลูกสาวได้รับการปล่อยตัวคุณพ่อคุณแม่เล่าบอกว่า
ก็ได้คุยโทรศัพท์กับลูกสาวนะแล้วก็ยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผู้ก่อเหตุพาตัวไปเนี่ย
ไม่ได้ทำร้ายเพียงแต่ทั้งเธอและลูกเพิ่งสิบสามวันนะคุณผู้ชมนะฮะ
ที่กระเตงกระเตงกระเตงหนีไปเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลยครับไม่ได้กินอะไรเลย
ฝ่ายชายก็พาเข้าไปอยู่ในป่ายางในเขตติดต่อจังหวัดพัทลุงนั่นแหละฮะคุณผู้ชมครับ